คุณผู้ชมคะยังไม่เจอตัวเลยค่ะ
ยังช่วยกันตามหาในกุลธรรมประโคนอายุห้าสิบเจ็ดปี
หายตัวไปจากบ้านในพื้นที่ตำบลหนองแวงอำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรำ
ตั้งแต่สิบสามกุมภาพันธ์แล้วนะคะ ครับ
ยังไม่เจอตัวด้วยความที่เขาหายไปที่ป่าหลังบ้าน
แล้วตรงนั้นเนี่ยเป็นรอยต่อไทยกัมพูชาติดกับเขตอุทยานแห่งชาติตาพระยา
หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะเนี่ยค่ะคนที่ศูนย์หายนะคะ
หรือเขาจะโดนหายไปแล้วก็ออกไปประเทศเพื่อนบ้านแล้วหรือเปล่า
ก็บอกว่าผีบังตาหรือเปล่า
เป็นอาถรรพ์เจ้าป่าเจ้าเขาอะไรหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ยังหากันตลอดยังหาไม่เจอเลยนะคะ
ทำพิธีบวงสวงบอกกล่าวเจ้าป่าเจ้าเขาให้ช่วยเปิดทางค่ะ
เพราะชาวบ้านเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์เจ้าป่าเจ้าเขา
ผืนป่าในพื้นที่ที่เคยเป็นพื้นที่สู้รบมาก่อน
จอ เดอะได้เวียโมกินอ้อย รางวัลเนื้อตายายเนื้อเดงมือจอ
ทำพิธีเสร็จหากันต่อนะคะตั้งแต่เช้า
แต่ไม่มีแม้แต่ร่องรอยอะไรเลยค่ะคุณผู้ชม
ช่วงบ่ายสามโมงอากาศเริ่มแปรปรวนฝนตก
แล้วก็เย็นมากนะคะต้องยุติการค้นหาชั่วคราว
คุณนัททีมข่าวของเราไปที่หมู่บ้านของในกุลนะคะ
ไปเจอกับเพื่อนบ้านนางซูมินอายุห้าสิบแปด

เล่าให้ฟังว่าก่อนในกุลจะหายตัวไปช่วงกลางวัน สิบสาม กุมภาพันธ์
กุลยังมาเล่นกับลูกชายอยู่หลังบ้านอยู่เลย
ช่วยกันปอกมะพร้าวหลังจากนั้นไม่เห็นในกุล
ผ่านไปสองวันถึงรู้ว่าในกุลหายไป
นางจุไรวันอายุสี่สิบสองหลานสาวของในกุลบอกว่า
ผ่านมาเนี่ยตั้งหลายวันแล้วยังไม่เจอเลย
ตัดสินใจไปปรึกษาหมอดูหมอธรรม

ในกุลไปลบหลู่เจ้าป่าเจ้าเขาทำให้ผีบังตา

ก่อนหน้านี้นะคะเวลาที่ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกับในกุล

ก็เคยเจอเรื่องลี้ลับจริงคล้ายกับถูกผีอำอะค่ะ

ตุลาคมปีที่แล้วในกุลไปเลี้ยงควายหลงป่า
ชาวบ้านก็หากันอยู่สองวันกว่าจะเจอ
หลังจากนั้นในกุลเปลี่ยนไปเลยนะคะ
มีอาการหวัดกลัวไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา

ครั้งนี้ยังไม่เจอตัวแล้วก็ไร้ร่องรอยเลยจริงๆ ตั้งแต่แกหายรอบแรกกลับมาแกหลงลืมไม่เหมือนเดิมค่ะ เหมือนมีความกลัวเหมือน
คนเคยพูดสนุกสนานเฮฮาไม่พูดเหมือนเดิม

ใช่ค่ะแล้วก็แบบถามคำก็จะตอบคำ

ดูจนอันนี้ก็จะว่าจะไปดูกันอีกนี่
ค่ะ เขาทักว่ายังไงบ้าง ก็ทักก็บอกว่าอยู่ทิศนี้เลยให้หาแต่บอก

เหมือนมีอะไรบดบังไว้แบบประมาณ
เขาจับไว้บางที่ก็ทักว่าแกปากไม่ดีเอาจริงคนปาก
ไม่ค่อยดีไม่ค่อยเชื่อเรื่องแกจะลบหลู่เรื่องอะไรอย่างนั้นค่ะ

เพราะว่า ว่าแกหลงค่ะ

นกใหญ่ป่าเยอะแล้วถ้าบางทีก็เราก็ไม่รู้
อาจจะข้ามไปถึงเขมรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
ด้านหลานเขยของในกุลนายประยูนอายุห้าสิบสามก็พูดเหมือนกันนะคะ
บอกว่าหลังจากที่ในกุลหลงป่าไปรอบแรกที่หลงไปสองวันนะคะ
ออกมาได้ปุ๊บแปลกไปเลย

แล้วก่อนจะหายตัวไปครั้งที่สองครั้งล่าสุดครั้งนี้
ในกุลถูกญาติ บอกว่าญาติตำหนิว่าไปปล่อยให้วัวไปกินต้นยางพารา
ก็เลยไม่รู้ว่าในกุลน้อยใจแล้วหายตัวไปหรือเปล่า
แต่เชื่อว่าในกุลเข้าป่าไปเพราะว่าหมาที่ในกุลเลี้ยงไว้
ที่จะไปกับในกุลตลอดมันหายไปสี่วัน
แล้วหมามันวิ่งออกมาจากป่าตัวเดียว
อีกตัวนึงมันหายไปเหมือนกับไม่รู้ไปตามหมาของตัวเองหรือเปล่า

ก็ไปครับหมอบางหมอก็บอกว่าจะมีอะไรคล้ายอะไร
คุมไว้ก็ไปค้นถังเมียดถังหาถังค้นหาจน ก็ไม่เจออะไรครับ
มีหายคนหนึ่งก็ไปได้ตอน
เป็นกระดูกแล้วได้แต่กระดูกมาทำบุญแล้วมีครับ
แล้วก็มีมีครับเขตนี้มันเป็นเขตสงครามนะครับมันเขตสงครามเขมรแต่ก่อนครับ เดี๋ยวพรุ่ง
ก็ประสานผู้นำชุมชนพื้นที่ใกล้เคียงช่วยแจ้งเบาะแสคนหายด้วยนะคะ